สวัสดีครับใครที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ว่าจะเป็นกรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่างในช่วงนี้
แสงแดดยังคงส่องสว่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นใครจะซักผ้าล้างรถรีบจัดการวันสองวันนี้นะครับ
เพราะว่าต้นสัปดาห์หน้าฝนจะเข้ามามีบทบาท
กลุ่มก้อนเมฆก็จะมาบดบังแสงแดดอาจจะตากผ้าได้แห้งช้าลงนะครับ
นี่คือลักษณะฝนที่ก่อตัวณขณะนี้นะครับ
สังเกตว่าตอนกลางกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มฝนนั้นค่อนข้างบางตาเลยทีเดียว
จะตกก็ตกในบริเวณพื้นที่แถวบริเวณภาคตะวันออกฝั่งที่ติดทะเลเท่านั้น
แล้วก็ตกสั้นไม่ตกยาวเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
อย่างที่ได้มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่องกระแสลมที่ตอนนี้ถูกหมุนวนไปอยู่บริเวณแถวอ่าวเบงกอ
ถ้าหากคุณผู้ชมดูภาพภาพนี้จะสังเกตว่าจะค่อยมีการคลายตัวจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
แล้วก็มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
และจะแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องสีเขียวคือความแรงของกระแสลมนะครับ
สังเกตว่าบริเวณตอนกลางเป็นสีเขียวเลยนะครับ
หมายความว่ากระแสลมนั้นแรงแล้วก็สามารถที่จะหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
ก่อตัวกลายเป็นฝนมากยิ่งขึ้น
จะสังเกตว่าบริเวณฝั่งอันดามันคลื่นแรงต่อเนื่องนะครับดังนั้น
ใครจะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะ
สะสมนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึง
วันนี้ก็จะพบว่ามีประปายนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติด
ฝั่งอันดามันแต่ว่าหากคำนวณต่อไปจนถึงกลางสัปดาห์
แถบนี้เลยนะครับภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางกรุงเทพ
มีโอกาสเจอฝนที่สะสมจนทำให้เกิดเรื่องของภัยเกิดขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ตลอดสัปดาห์หน้านะครับก็พบว่าภาคเหนือครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ
เช่นเดียวกับอีสานนะครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เน้นบริเวณตอนล่างนะครับส่วนภาคกลางครับร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับร้อยสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้ากระนองคลื่นก็จะแรงในพื้นที่ที่มีฝนตกนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน
แต่ว่าคลื่นไม่แรงมากนักประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือตอนกลางของภาคนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครครับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์ฝนมีโอกาสตกเยอะเป็นพิเศษ
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ